เจ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีย้อนไปเมื่อวานนี้เก้าโมงเช้า
คุณผู้ชมฮะวุ่นเลยฮะแถวซอยกรุงเทพกรีธาสาม
เพราะว่าเขาไปจับไอ้นี่เบคแฮมไม่ใช่เดวิดเบคแฮมอดีตนักเตะ
นะ นี่คือชาวบ้านเขาเรียกกันเบคแฮมเป็นหนุ่มที่เสพยามา ค่ะ
อย่างยาวนาน แล้วหลายขนาดด้วย ยาบ้าด้วย กัญชาด้วย อืม โอ้ ค่ะ
แล้วที่เขาก่อเหตุคุณผู้ชมฮะ มีดนะ สองข้างเลยนะ อืม ค่ะ
เดินผ่านแทงแล้วเมื่อวานนี้ตำรวจต้องไป
พร้อมกับใช้แก๊สน้ำตาปรากฏมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
โดนลูกหลงไปด้วยไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้หน่อยฮะ

ที่ต้องนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเยอะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
หนึ่งเลยคือต้องคุมตัวไอ้แบ็คแฮมให้ได้
สองคือต้องกันประชาชนไม่ให้เข้าไปลุมประชาธรรม
ด้วยแก๊สน้ำตาด้วยไปล้อมจับเบคแฮมที่คุ้มคลั่งเอามีดไล่แทงเพื่อนบ้านครับ
แล้วหลบหนีเข้าไปในบ้านตัวเองในซอยกรุงเทพกรีธาสามย่านหัวหมาก กว่าจะจับได้ก็ชุลมุนวุ่นวายเลยครับ
ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อคุณกาญจนาอายุห้าสิบหกปี
คุณกาญจนาเล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุชาวบ้านเรียกว่าเบคแฮมอายุ ยี่สิบ ปี
ชื่อจริงคือปราบดา เบคแฮมเนี่ยมันเสพยาบ้ามานาน
แล้วก็ติดกัญชาด้วยโอ้โหดื่มน้ำกระท่อมด้วยนะ
จนมีอาการทางจิตประสาทครับ ช่วงเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
แฮมคนก่อเหตุมันเปิดเพลงเสียงดังเลยนะ เอาที่นอนมาขวางถนนไม่ให้คนผ่านไปผ่านมา
แถมยังถือมีดไว้ในมือสองข้างเลยอะคุณผู้ชมฮะ
ควงไปควงมา พร้อมจะแทงทุกคนที่เดินผ่าน
ชาวบ้านห้าหกคนต้องออกมาห้ามนะห้ามไอ้เบคแฮมบอก
โอ๊ยอย่ามาสร้างความวุ่นวายแถวนี้เลยก่อนที่นายเบคแฮมจะกลับเข้าไปในบ้าน
ส่วนชาวบ้านก็แยกย้ายเข้าไปเข้าบ้านของแต่ละคนไปแต่ก็ยังเห็นเบคแฮมมันออกมาเคาะข้างห้องอยู่นะ
นี่ห้องข้างนี่ ต่อมาคุณผู้ชมฮะมีนายอุดมครับ
อุดมเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ท้ายซอย คืออยู่ท้ายซอยก็อาจจะไม่รู้เรื่อง
ค่ะ อ่าอ่า โอ้ ว่าต้นซอยมันมีอะไร เดินผ่านมาผ่านบ้านเบคแฮม
จู่เบคแฮมมันพุ่งเข้ามาแ ทงนายอุดมที่ราวนม ซ้ายเนี่ยดูสิโอ้โฮ
อุดมวิ่งหนีไปได้สามก้าวทิ้งตัวลงไปครับ
เบคแฮมจะแทงซ้ำอีกจังหวะนั้นมีคนเจ็บอีกคนนึงชื่อ
นายสุรเชษนะเห็นเหตุการณ์ถือไม้วิ่งมาจากท้ายซอยเลย
จะไปตีแบ็คแฮมตีพลาดครับคุณสุรเชษเนี่ยล้มลงไป
เบคแฮมหวนมาแทงหลังคุณสุรเชษมีดนี่ปักคาหลังเลยอะ
คือแปลว่าสุรเชษเนี่ยเป็นพลเมืองดีนะจะมาช่วยลุงอุดมเนี่ยนะ
หลังจากนั้นมีชาวบ้านมาสมทบอีกสามคนจะมาช่วยนายสุรเชษครับ
ก็โดนเบคแฮมเนี่ยใช้มีดวิ่งไล่แทงไป
ชาวบ้านที่อยู่หน้าซอยก็มาช่วยกันช่วยกัน
มาช่วยทั้งนายอุดมและนายสุรเชษฐ์ส่งโรงพยาบาลไป
ส่วนเบคแฮมหลบเข้าไปเลยหลบไปอยู่ในบ้านนั่นแหละ
จนตำรวจมาระงับเหตุครับ หลังนำตัวเบคแฮมออกมาได้เนี่ย
ก็รีบนำตัวขึ้นรถออกไปนาทีนั้นเนี่ยชาวบ้านเข้าไปจะรุมประชาธรรมไง
เพราะโกรธแค้นคนก่อเหตุแต่ตำรวจคุมสถานการณ์ไว้ได้ครับ
แล้วก็นำตัวออกไปทันทีครับ โอ้ยคุณผู้ชมแล้วที่บอกนะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
คือตำรวจใช้แก๊สน้ำตาใช่ไหมคะทีนี้มีน้องสิบสามปี
น้องผู้หญิงคนนึงเนี่ยโดนลูกหลงนะตอนที่ตำรวจระงับเหตุแล้วก็ใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยค่ะ
เราเรียกว่าน้องเอละกันน้องเอเล่าให้ฟังตอนนั้นหนูนอนอยู่ในห้องพี่
แล้วเนี่ยนายเบคแฮมเนี่ยเขาเปิดเพลงดังมากเลยมาเคาะประตูห้องนอนหนูด้วยแล้วก็มาโวยวาย
หนูไม่รู้ว่าเขาโวยวายว่าอะไรหนูฟังไม่รู้เรื่อง
หนูลุกไปนะแล้วไปล็อกประตูทีนี้พอตำรวจมามีการยิงแก๊สน้ำตาเข้ามาไง
หนูต้องวิ่งไปเอาผ้าชุบน้ำมาปิดจมูกแล้วหลังจากนั้นน่ะตำรวจก็แบบมาเคาะเรียกอะค่ะ
แต่ตัวน้องเนี่ยเขามีอาการคืออยู่ในห้องก็จริงนะมีอาการคือแสบตาหายใจไม่ออกน้ำตาไหล
ลองฟังน้องค่ะ ดีขึ้นครับตอนนี้หายใจสะดวกแล้ว
แล้วจากนั้นพอตำรวจมาเราได้ออกมาดูอะไรไหมหรือว่าเราไม่รู้เลย อ่า ไม่รู้ค่ะ
แล้วพอแล้วเขายิงแก๊สเข้ามาเราเราทำยังไงอะ หนูก็หยุดหนูก็วิ่งไปหลังบ้านค่ะ
ตอนนั้นหนูทำอะไรไม่ถูก ไม่มีใครรู้ค่ะ เขาไม่รู้เหรอว่าเราอยู่ข้างใน
ไม่มีใครรู้ว่าหนูอยู่ข้างในค่ะอ๋อเราก็โดนแก๊สไปด้วยแล้วอาการเป็นยังไงบ้างน้อง
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ คือตอนนั้นน่ะไม่มีใครรู้ไงว่าน้องอยู่ในห้อง
น้องหลบน้องแอบอยู่อะค่ะ คุณผู้ชมฮะเบคแฮมเนี่ยเขามีคุณพ่อนะ
ชื่อคุณพ่อพรพิทักษ์เล่าให้ฟังแบบนี้
ลูกชายพ่อไอ้เบคแฮมเนี่ยเคยมาอยู่ที่ชุมชนแห่งนี้ตั้งแต่ตัวเล็กแล้ว
พอแม่แท้ๆของเบคแฮมเสียชีวิต คุณพ่อพรพิทักษ์ก็เลยให้ลูกชาย
ไปอยู่จังหวัดอ่างทองกับญาติๆตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เออ นี่ใครคะ อ๋อตอน เบคแฮมเมื่อก่อนเหรอ
ดูเป็นผู้เป็นคนดีนะเออก็ให้ไปอยู่อ่างทองกับญาติญาติตั้งแต่อายุสิบสามปี
ดันไปติดยา ลูกพ่อมาติดยาหลอนเลย ก็เลยตัดสินใจพาลูกชายเนี่ยกลับมาอยู่
กรุงเทพดีกว่ามาบำบัดรักษาเพิ่งจะย้ายมาอยู่ชุมชนแห่งนี้ได้ สี่ห้า เดือน
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้เอาคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อพาเบคแฮมมารักษาที่กรุงเทพ
เออแล้วทำไม เออ เออทำไมอาการเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ ยาที่รักษาเบคแฮมอะ
หมดพอดีครับ ยาที่ต้องกินประจำมันหมดก็เลยกินยาไม่ต่อเนื่อง ค่ะ อ๋อ
แล้วคุณพ่อพรพิทักษ์ก็บอกอีกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ลูกเบคแฮมของพ่อเนี่ย
มันฉุนเฉียวตาขวางเลยนะเพราะยาหมดไงอยู่ระหว่างการไปรับยาจากโรงพยาบาลแห่งใหม่
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างทำเรื่องโอนย้ายการรักษาครับ
แสดงว่ากำลังจะไปหาหมอที่ใหม่นัดเอาไว้ทุกอย่างแล้วด้วยไหม
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เบคแฮมมันคลุมคลั่งเมื่อวาน เมื่อวานใช่ใช่
จริงเนี่ยมีนัดพบหมอห้าวันข้างหน้านี้ ห้าวันที่จะถึงนี้แล้วนะ อุ๊ย ค่ะ
ยังไม่ทันไปพบหมอเลยดันมาคุ้มคลั่งทำร้ายชาวบ้านซะก่อน
หลังจากตำรวจคุมตัวเบคแฮมไป
ยังไม่สามารถให้การได้ครับเพราะว่าเบคแฮมยังมีอาการเครียด
แล้วก็ให้การยังไม่ได้ถ้าสอบปากคำได้เดี๋ยวจะเร่งสอบเลย
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไปครับ